วันนี้เป็นวันเสาร์ทราบดีแล้วก็เข้าใจดีนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนไม่อยากเล่าเรื่องราวที่ไม่สบายใจแต่ว่าต้องเล่าจริงๆนะคะ
เพราะว่ามุมหนึ่งเนี่ยสะท้อนว่าโควิดยังน่ากลัวมันพร้อมเสมอที่จะพลากคนที่เรารักไปจากอ้อมอกเรานะคะ
น้องอ้วนเนี่ยเป็นกู้ภัยของมูลนิธิเพชรเกษมค่ะคุณผู้ชม หน้าที่ของน้องก็คือรับส่งผู้ป่วยโควิดเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลสนาม แล้วรับผู้ป่วยไปส่งที่ภูมิลำเนา
นี่คือภาพที่น้องอ้วนรับคุณแม่ตัวเองซึ่งป่วยเป็นโควิดไปส่งที่โรงพยาบาลสนามแล้วเป็นกราบสุดท้ายที่น้องกราบแม่นะคะ
เพราะว่าล่าสุดคุณแม่ของน้อง จากไปด้วยโรคโควิดค่ะ เป็นเรื่องเศร้าที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะคุณแม่ของน้องเนี่ยชื่อว่าคุณแม่ถนอมศรีปัฏฐาทุมนะคะคุณแม่เป็นพนักงานจัดส่งฝ่ายจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย จากไปอย่างสงบแล้วนะคะซึ่งทางเพจ อืม Facebook ที่น้องอ้วนทำงานเนี่ยก็คือมูลนิธิ
นะคะโพสต์เรื่องราวสุดเศร้าบอกว่า วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไปใครจะไปคิดว่าวันนั้นจะเป็นการกลับแม่ครั้งสุดท้ายของน้องอ้วนและแล้ววันนี้โควิดร้ายก็ได้พรากคุณแม่ของน้องจากน้องไป ขอแสดงความเสียใจกับน้องอ้วนที่สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักยิ่งด้วยค่ะ นี่เป็นการกราบลาครั้งสุดท้ายของน้องนะคะ ส่วนน้องอ้วนเองบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าการกราบ ครับ